ต่อไปข่าวนี้เลยยังไงคะ
เรื่องของความสูงเรื่องของรูปร่าง
เอาจริงคุณการเป็นดาราเนี่ยอย่างแรกเลย
เปิดหน้ามาเขาต้องดูรูปร่างหน้าตา
ก่อนจะไปดูความสามารถด้วยซ้ำบางทีนะคะ
เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะกังวลเรื่องของรูปร่าง

เพราะว่าเราสวยและสูงกันมาแต่กำเนิด

เห็นบอกว่ามีความกังวลเรื่องของความสูง
แต่จริงน้องเขาก็เป็นคนที่ฮอตฮิตติดชาร์จ
ก็กรี๊ดไม่จำเป็นต้องสูงไปมากกว่านี้แล้วเนาะ
คือเมื่อวานนางจะดูสูงผิดปกตินิดนึงเพราะว่านางใส่เสริมส้น
แต่ว่าเรื่องของเรื่องที่ฉันไปสัมภาษณ์กันมางงมาก
คือจะไปผ่าตัดเสริมสุ
เสริมส้นสูงเสริมแบบส่วนสูง ใช่ไหมคะจริงแล้วในเรื่องของความสูงเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเราเคยฟังกันมามีโฆษณากันมาตั้งแต่ไหน
แต่ไรบอกวิตามินซีวิตามินนู่นวิตามินนี่
กินที่เพิ่มความสูงฉีดนั่นฉีดนี่

จริงนะคะก็คือเท่าที่ประสบการณ์ในการศึกษามา
มีพระเอกบางคนเนี่ยพยายามจะไปเพิ่มส่วนสูง
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ยังเนอะแต่ล่าสุดนนกุลเล่าให้ฟังดิฉันอึ้งมาก
นางบอกว่าผ่าตัดเทคโนโลยีสมัยนี้

เดี๋ยวแล้วเราใส่ยัดอะไรเข้าไปในร่างกายเรา
ฟังดีกว่าว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงนะคะ
ถ้าพูดตรงเราก็ยังไม่ถึงกับพอใจขนาดนั้น

หรือว่ารุ่นพี่ทั้งหลายคนที่แบบสูงกว่าเราดูดีกว่าเรา

มันการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าสูงขึ้นแน่นอนครับผม

เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเหมือนกับมันใช้ความธรรมชาติของร่างกาย
เหมือนกับผ่ากระดูกแล้วก็ให้มันเชื่อมกันเอง
อเมริกาเกาหลีเยอรมัน
สามประเทศนี้คือประเทศที่มีเทคโนโลยีด้านผ่าตัดกระดูกเนี่ย

ใช่ถ้าเกิดไปทำสามประเทศนี้จะค่อนข้างปลอดภัย
ที่นู่นเหมือนกับมันจะเป็นแท่งเหล็กเข้าไปข้างในอย่างเดียว

มันต้องคำนึงถึงสัดส่วนของร่างกายเราด้วย
สมมุติไม่ใช่แบบเพิ่มยี่สิบเซนแล้วแบบแขนสั้นจู่อะไรอย่างนี้

ส่วนใหญ่แพทย์เขาจะแนะนำมาให้คนไข้แบบ

แต่กล้ามเนื้อกับเส้นประสาทมันจะไม่ยืดตาม
สุดท้ายมันถ้าเกิดมันเป็นอันตรายเสี่ยงมากเลยเนี่ย
เราก็อาจจะไม่เอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงตรงนั้น
เพราะสุดท้ายเรารักในงานของเรา คือจริงๆ ตอนนี้นะคะ น้องนนกุลทำเกี่ยวกับเรื่อง thesis จะจบ เกี่ยวกับเรื่องความสูง คือจะเพิ่มยังไง ความสูง ใช่แล้วนางก็ไปศึกษามานะคะ เอ่อแต่ว่าก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากไม่อยากให้ไปผ่าตัดจริงๆ เพราะว่า เธอฟังดูน่ากลัวไหมล่ะ ใช้รีโมทแล้วกดเพิ่ม ความสูง ค่ะ นางเลย อินเหรอ ค่ะ ค่ะ เออ เหมือนกด แบบเปิดรับแสงมูลี่